คุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศที่มีการจัดการชุมนุมกันหน่อย
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้สถานการณ์ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
ตำรวจยังคงตรึงกำลังโดยรอบพื้นที่
ติดตามบรรยากาศเพิ่มเติมกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
รายงานสดเข้ามาจากบริเวณสะพานมัคควานรังสรรค์
เชิญค่ะ ครับเชิญฮะตรงนี้ ยู เอ็น นะฮะ เชิญครับ
กลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยนะครับ
ได้เดินเท้าไปยังสี่แยกครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากมารวมตัวกันหน้าสหประชาชาติ
เพื่อยื่นข้อเรียกร้องนะครับให้มีการยกเลิกมาตรา ร้อยสิบ

ได้มีการนำตู้คอนเทนเนอร์มากกว่า ยี่สิบ ตู้
มาปิดกั้นทางเข้าทำเนียบรัฐบาลทุกจุด
ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้
ที่บริเวณสะพานมักขวานรังสรรค์
จะเห็นว่ามีตำรวจตะเวนชายแดนนะครับ
มีการตรึงกำลังอยู่บริเวณสะพานมะขวานรังสรรค์
โดยด้านหลังเนี่ยนะครับมีรั้วลวดหนามหีบเพลง
แล้วก็มีตู้คอนเทนเนอร์มากกว่า ยี่สิบ ตู้
ปิดกั้นบริเวณทางเข้า
ที่จะมุ่งหน้าไปยังธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ด้านหลังตู้คอนเทนเนอร์นี้นะครับคุณผู้ชม
ก็จากการสังเกตของทีมข่าว
ก็จะเห็นว่ามีรถน้ำสองคันจอดประจำการอยู่
นะครับขณะเดียวกันก็มีตำรวจตระเวนชายแดน
อยู่ด้านหลังตรงนี้ด้วย

การจราจรตอนนี้ค่อนข้างที่จะติดขัด
เพราะว่ามีการปิดเส้นทางการจราจร
ทำให้รถเนี่ยนะครับก็ต้องเบี่ยงเส้นทางกัน

ก็มีการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนี้ด้วย
นะครับนี่เป็นบรรยากาศขณะนี้
ส่วนตู้คอนเทนเนอร์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
มีการนำมาวางตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็มีการนำมาวางไว้ตามจุดต่าง

ไม่ว่าจะเป็นที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
สำนักงานทรัพย์สินด่านพระราชวังดุสิต
ที่สะพานมักขวานสะพานอรไทยสะพานชมัยมรุเชษ
สะพานเทเวศนฤมิตรถนนสามเสน

เพื่อเตรียมรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่จะมาจัดกิจกรรมรอบธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ขณะเดียวกันเมื่อประมาณสิบนาฬิกาที่ผ่านมาครับ
ก็เป็นกิจกรรมของกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย
ได้มารวมตัวกันที่หน้าสำนักงานสหประชาชาติ

ต่อคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนสหประชาชาติและนานาชาติ
กดดันต่อรัฐบาลไทยให้ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ
ตามที่ได้มีการนัดหมายไว้โดยข้อเรียกร้อง
มีทั้งฉบับภาษาไทยและฉบับภาษาอังกฤษนะครับ
โดยมีมวลชนจำนวนหนึ่งมาร่วมถือป้ายให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
แล้วก็ได้มีเวทีปราศัยขนาดเล็กนะครับ
โดยมีกลุ่มผู้ชุมนุมที่เคยถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ขึ้นมาปราศัยบนเวทีอย่างต่อเนื่องด้วย
แล้วก็บรรยากาศตอนนี้นะครับให้คุณผู้ชมดูนะครับ
เมื่อสิบนาฬิกาที่ผ่านมาที่หน้าสหประชาชาติ
มีกลุ่มมวลชนมาปักหลักบริเวณอยู่ตรงหน้าสหประชาชาติ
แต่ตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพล่าสุดตอนนี้
ไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่บริเวณหน้าสหประชาชาติแล้วนะครับ
แม้แต่คนเดียวรวมถึงทีมกาดด้วย
ตอนนี้ถนนราชดำเนินนอกก็ไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับ
แต่ขนาดเดียวกันให้คุณผู้ชมขยิบมาดูกันหน่อยนะฮะ
ตอนนี้การจราจรบริเวณสะพานมัคควานรังสรรค์นั้นค่อนข้าง
ที่จะติดขัดมากนะครับติดขัดจริง
ให้คุณผู้ชมดูภาพตอนนี้นะครับที่บริเวณหน้าวัด หน้าวัดมงกุฎกษัตริย์นะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้จะสังเกตนะฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพไปพร้อมกันล่าสุดขณะนี้นะครับ
ที่บริเวณ หน้าวัดมงกุฎกษัตริย์เนี่ยนะครับ
จะเห็นว่ามีกลุ่มกาดอยู่จำนวนหนึ่งนะฮะ
ยืนกันอยู่บริเวณนั้นเรายังไม่ทราบว่าจะทำกิจกรรมอะไรนะครับ
แต่ จากข้อมูลข่าวนะครับ
เราได้รับมาว่าจะมีการตัดรั้วลวดหนามนะครับ
โดยนำทีมโดยโตโต้นะครับ
หัวหน้ากลุ่มกาดวีโว่นะฮะ
ตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศสดขนาดนี้
รู้สึกว่ามีการเข้าไปเจรจาของทางตำรวจนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มกาดอยู่จำนวนหนึ่งนะใส่ชุดดำอยู่บริเวณด้านในของวัด
แล้วจะมีการออกมาตัดรั้วรวดหนาม
แต่ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับ
หากมีความเคลื่อนไหวบริเวณจุดตรงนี้
หรือกาดจะมีการทำกิจกรรมอะไรอย่างไรต่อไป
เดี๋ยวเราจะสดกลับไปให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันนะครับ

ที่สะพานมัฆวานรังสรรค์ ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ขอบคุณนะฮะซึ่งจริงแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
โตโต้เองปียรัฐจงเทพเขามีการโพสต์ในเฟซบุ๊กบอกแบบนี้
บอกว่าชาวบ้านจะสัญจรไปทำมาหากินไปทำงานทำการ
พี่คุณเล่นใหญ่อีกแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่สนปากซอยสะพานแล้วก็ตรอกซอกซอยทางเข้าประชาชน
เป็นสิ่งที่คุณศักดิ์สิทธิ์เขาจับตาดูอยู่

เขาจะไปจัดการให้ลวดหนามหีบเพลงอะไรอีกหรือเปล่า

คืนวันก่อนนู้นนะฮะที่แยกอุรุพงศ์ ใช่